สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
เธอเหมือนตุ๊ดมากเลยอะ
วันนี้ผมเป๊ะ นับวันเธอจะเป็นกระเทยมากกว่าฉันหรอกัญชัย

นักข่าวบันเทิงคนหนึ่ง ใครยะ
เปล่าคือมีลงรูปบอกพี่หนุ่มไว้ผมทรงนี้

ไม่ใช่เธอไปโดนกระเทยที่ไหนหลอกให้ไว้ทำผมทรงนี้ก่อนดีกว่า
นี่เขาซอยผมสั้นมาเลยใช่ไหม นี่ยาวเหรอ ไม่ใช่ผมมันยาว
คือผมผมยาวเสร็จแล้วผมหวีขึ้นไปไม่ได้
พอหนีไม่ได้มันก็ตกลงมาเขาก็เลยเอาไอ้ที่แงบให้ผม
คิดถึงมายูเวลาดูพ่อเขาออกทีวีบ้างไหม?
ทำไมทำไม
รอ เหมือนยกอำแชร์ไม่น่าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มายูเรียกอะไรไหม คุณแม่ เรียก เรียกคุณน่ะเหรอ
หมดกัน จริงๆแล้วค่อยดูนะวันหนึ่งมายูจะเป็นทอม
ถ้าคุณเป็นตุ๊ด พี่ว่าอย่าให้สับสนกันไปมากกว่านี้เลย

นี่คือผลจากสภาวะโลกร้อนฮะไม่แปลก
อเมริกายังแบบว่าในประวัติศาสตร์ยังหนาวขึ้นมาสุดได้เลย
เพราะฉะนั้นกัญชัยจะเป็นตุ๊ดมันไม่แปลกพี่
สภาวะโลกร้อนทำได้ทุกอย่าง เอางี้เอางี้นะฮะสำหรับข่าวใส่ไข่นะครับ

หลังเดินหน้าประเทศไทยแล้วก็วันศุกร์หลังครบทรงชาติ
แล้วก็ส่งไลน์มาหาเราเลยนะคะที่ ไทยรัฐ
ไทยรัฐไทยรัฐแล้วออฟฟิเชียลนะฮะ
แล้วก็คนที่บอกว่าดูไม่ทันรีลันเที่ยงคืนนู่นนี่นั่นนะฮะ
ชมย้อนหลังได้ที่ยูทูปนี่ไง
เขาพิมพ์ว่าไทยรัฐเจอเลย ดิฉันก็ดู
ดิฉันดูมาอยู่เมื่อวาน เมื่อวานเอาดูอยู่ฮะ

มาดูเรื่องเล่าในหลวงนะคะที่ประทับใจเรื่องเล่าในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
ตอนแล้วฉันล่ะนะคะดรสุเมธตันติเวชกุลได้เล่าเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง
เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็ได้รับพระราชทานพรครั้งสุดท้ายนะคะว่าสุเมธงานยังไม่เสร็จค่ะ
เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อดรสุเมษตันติเวชกุลเลยค่ะ
ที่การมูลนิธิชัยพัฒนาและเป็นข้าราชบริพารที่รับใช้
เบื้องพระยุคลบาทอย่างใกล้ชิดของในหลวงราชการที่เก้า
ได้กล่าวปรัฐกฐาในโครงการกิจกรรมงานสัมมนาผู้สูงอายุเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ผมเคยเข้าเฝ้ากราบพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในวันที่ผมต้องเกษียณเมื่ออายุหกสิบปี
และพระองค์ทรงเจริญพระชนพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาในปีนั้น
พระองค์รับสั่งว่าแล้วฉันล่ะ
สุเมธงานยังไม่เสร็จแล้วก็รับสั่งอีกครั้งหนึ่งว่า
สุเมธงานยังไม่เสร็จ รับสั่งอย่างนี้ถึงสองครั้ง
นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาถึงวันนี้ผมไม่กล้าเอ่ยคำว่าเกษียณอีกเลย
แล้วก็ท่านก็เปลี่ยนท่านก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นพระราชทานพรแทน
โดยดรสุเมฆขอพระราชทานพรวันเกิดแทน
ท่านก็พระราชทานพรให้แข็งแรงขอให้มีพละกำลังที่แข็งแรง
เพื่อจะได้ทำประโยชน์ให้คนอื่นได้
คำพระราชทานพรมักจะจบที่ทำประโยชน์ให้คนอื่น

ราชบริพาณของพระองค์ท่าน เรา จะเห็นได้อย่างนี้ตลอดเลยนี่ นะคะนี่นะคะนี่

แต่อีกสิ่งหนึ่งครับเมื่อวานนี้เขามีการเอาไม้จันทร์ทำพิธีบวงสวง
ใช่ที่คนรอระหว่างทางเต็มเลย
แล้วก็เข้าไปเก็บเศษไม้จันทร์พอตัดเสร็จน่ะ
ไปเก็บเป็นเป็นสิริมงคลเข้าไปในตรงนั้น
เคยได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะฮะทางทีมงานนะครับ

นะฮะถามว่าเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าจะหอม เพราะอะไรถึง
คือไปตัดไปตัดเขาเลยก็ไม่ได้
เหมือนแบบไม้ใหญ่อะ ก็มี มีหลายมีหลายที่นะฮะ เอ่อ ประเทศเรามีเยอะไหมอะตอนนี้ปลูก ยืนต้นตายเพราะมันแก่หรือไงคะ ตอนนี้เขาปลูกกันเยอะ
ใช่คือเหมือนกับ ต้องยืนต้นตายเท่านั้น แต่ต้องยืนต้นตายทุกทีที่มีพระราชพิธีอย่างเงี้ยก็จะมีต้นไม้ที่ตาย แต่เรื่องที่แปลก แต่เรื่องที่แปลกคืออะไรไหมพี่ตอนที่เขาได้มีการทำพิธีบวงสรวง ใช้ด้วย
ก่อนที่จะมีการตัดเนี่ยนะฮะเขาจะมีการไปผูกผ้าใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้นก่อนที่จะตัดเนี่ยเขาก็เดินย้ายออกมาข้างนอกไปทานข้งทานข้าว
หันกลับมาอีกทีปรากฏว่าเป็นลำแสงเนี่ยฮะ

ขึ้นไปจากบริเวณนั้นแล้วก็มีการถ่ายรูปติดเอาไว้

ที่ผมแนวมาให้ดูเป็นภาพ
เป็นแสงลำแสงออกไปอย่างนี้สามแฉก

แล้ววันนั้นผมโชคดีมากที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์

ในวันนั้นเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นยังไม่ได้ตัด

เคยตัดเพื่อที่จะเอานำไป

เศษไม้เนี่ยเอามาเก็บไว้
นางด้วยทั้งของสมเด็จย่าด้วยก็เลยเก็บเอาไว้ เนี่ยเศษที่เขาตัดที่เขาตัดแล้วทิ้งไว้ชาวบ้านก็ไปเก็บ

แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะทำเป็นหลังคาเล็กนะฮะ
คลุมเอาไว้เพื่อที่นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ให้ดูเลยเนี่ยดูดิแปลกไหมล่ะคุณผู้ชมเนี่ย อุ้ยทำจริง
ก่อนที่จะตัดนะอันนี้คือหลังที่บวงสวงเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย
บวงสวงตั้งเครื่องแล้วแล้วก็พักแล้วก็กลับเข้ามาแล้วเห็นภาพนี้
เนี่ยดูสิฮะ เนี่ยดูสิคุณผู้ชมแบบเป็นอะไรที่แบบขนลุกจริงๆนะฮะ
คือขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ ขึ้นอย่างนี้เลย

ใช่ปรากฏว่าทุกคนก็เลยเดินไปตรงจุดนี้ปรากฏว่าเป็นจุดที่
อยู่ของต้นไม้เก้าหรือสิบเอ็ดต้นที่เลือกเอา

เขาบอกว่าลำแสงสีน้ำเงินขนาดใหญ่สามเส้น
ก่อน ถึงวันประกอบพิธี บวงสรวงตัดไม้จันหอมอืมอืม

ก็ไม่เคยเกิดไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน

ลำแสงสีน้ำเงินใหญ่มาก๓ลำวันที่๑๓พฤศจิกายเย็นช่วงเย็นก่อนประกอบพิธีตัดไม้จันทร์หอม

พิธีเสร็จเขาก็แยกย้ายกันไปทานข้าวแล้วก็ไป
แล้วก็เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยตัวแต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะ
ในอำเภอไม่ใช่นับถือศาสนาพุทธ ก็จะไม่ได้อินกับเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่

ออกจากโบสถ์มาก็โอเคแหละด้วยด้วยด้วยตำแหน่งหน้าที่ก็ต้องเข้าไปร่วมไปร่วมงาน
ในที่สุดบอกเฮ้ยออกจากโบสถ์มามานั่งทานข้าวเนี่ย
เหลือไปปุ๊บมันเกิดลำแสงนี้ตรงต้นไม้
ต้นไม้จันหอมที่จะต้องใช้ในพระราชพิธีจริง
เขาบอกเมื่อวานนี้ก่อนจะเอาขึ้นลงรถก็ต้องทำบวงสวงกันใช่ไหมฮะ
แน่นอนนะฮะนี่นะฮะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะครับ
นี่นะฮะก็ได้มีการเคลื่อนย้ายไม้จันหอมนะครับจากจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ
เพื่อที่จะเข้ามาที่กรุงเทพมามอบให้นะครับกับทางสำนักช่างสิบหมู่
ที่จังหวัดนครปฐมนะฮะเพื่อจัดสร้างพระบรมโกศ
นะครับเขาเรียกว่าพระโกรธไม้จันทร์
แล้วก็จะมีบางส่วนเนี่ยนะฮะก็จะมีการไปแกะสลักนะฮะเป็นฉลุ
นะครับก็ไปติดตามพระเมรุมาตรของพระองค์ท่าน

ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีการนำเอามาทำเป็นดอกไม้จันทร์
นะครับ นี่ไงชื่อดอกไม้จันทร์มาจากอันนี้ไง ใช่ อ๋อนี่ประชาชนก็ไปยืน

เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะน้อมส่ง
หัวใจคนไทยเลยนะจงรักภักดีสุด
นี่นะครับก็เรียกว่า ถึงนี้ถึงนครปฐมแล้ว
ก็จะได้เห็นนะครับไม้จันหอมนะฮะที่ได้มีการนำส่ง

ในวันนั้นเนี่ยจะได้มีการนำไปทำอะไรกันบ้าง
นะครับแต่ที่แน่เนี่ยคือจะมีการนำไปประกอบเป็น
พระเมรุมาโทษนะฮะเป็นพระโกรธจันทร์
แล้วก็ที่สำคัญจะต้องเป็นที่เก็บพระอาทิตย์ด้วยใช่ไหมฮะ
หมายถึงพระโกรธที่พระโกรธจำลองมาเก็บพระอัฐินี่

นี่นะครับ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะมีประชาชน
ดูสิประชาชนยืนตลอดสองข้างถนนตั้งแต่ออกมาจากประจวบคิริขันเลย

มีบางช่วงที่เป็นเด็กนักเล็กมาถือพระบรมชายลักษณ์แล้วก็ชู

เรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงบ้างเป็นเรื่อง
ที่ดีนะฮะอยากจะให้ลองติดตามเดี๋ยวเร็วนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ รู้สึกตั้ง
แต่มูไนท์ออกคำชะโนดกันไปทางคำชะโนดแทบจะเหยียบกันตายแล้วนะ วันนี้ ตอนนี้ไป โอ้โหคนเยอะมาก ไปกันเยอะเหลือเกินตอนนี้

แต่แต้วควรจะไปเพราะประสบความสำเร็จอย่างสูง ไปวันนี้ไปบวงสรวงไปรำไปเรียบร้อยวันนี้ โอเค เพราะเขาโดยตรงเลยนะอันนั้นเรื่องโดยตรงเลยนะ

สองเหรอ เขาจะทำเป็นหนัง

วันนี้นายกอารมณ์ดีหน่อย

เพราะคนไปถามเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์กันเยอะ
วันนี้นายกทำไมมีอะไรเหรอฮะ
ดันดีไหมล่ะแต่วันนี้อารมณ์ดีแล้ว
Single Gateway เหรอ อารมณ์ดีดูไหมคะ นี่เห็นไหมล่ะบกไม้นั่นไงนายกตู่ยิ้ม อารมณ์ดี ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนภาพ

นะแต่ภาพขวาทำไมทำไมพี่ตู่ทำมืออย่างนี้
เนี่ย คงเหนื่อย กำลังโบกมือ

มาว่านายก ก็โบกไปซ้ายเดี๋ยวก็ ไม่มืออย่างนี้นะ
อย่างนี้นะปรับ ทัศนคติได้นะฮะพิธีกรนะฮะ
จริงแล้วบิ๊กตู่ไปเป็นประธานเปิดรถไฟชั้นสามโฉมใหม่

เดินทางโบกี้ที่เก้าบริเวณชาญชาลาที่ห้า
ออกจากหัวลำโพงไปโรงพยาบาลลาลามา
ไปเปิดนิทัศกาลในหลวงรัชกาลที่เก้า
ยันสถานีรถไฟหลวงจิรดา

จากหัวลำโพงไปโรงพยาบาลรามา

ตูดแทบแบบเปลี่ยนสภาพเลย
แต่เป็นตอนเป็นนักเรียนเนี่ยโอเค ถามว่าเคยนั่งรถไฟหรือเปล่าดีกว่า

หลายคนอยู่ นะฮะคือจริงแล้วนายกรัฐมนตรีเนี่ย เคยนั่งรถ
ก็เดินทางจากสถานีรถฟังหน่อยฟังหน่อยกัญชา

เอาฟัง
คืออีรถไฟไม่ใช่รถไฟ รถไฟชั้นสามเนี่ยปรับปรุงมาใหม่
ยกระดับการให้บริการจำนวน ยี่สิบ ขบวนนะฮะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ ประชาชนนั่นนั่น นั่นนั่น
ก่อนจะทยอยปรับปรุงให้ครบทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ขบวนตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยร้อยยี่สิบ ขบวนแล้ว
ในปีหน้าน่าจะครบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ขบวน นายกตู่ก็เยี่ยมชมรถดีเซลราง สี่ ขบวนเนี่ยทางเอ

การรถไฟเนี่ยเขาก็นำขบวนรถท้องถิ่นสายตะวันออกเฉียงเหนือมาปรับปรุงทั้งภายในภายนอก

อันนี้คือรถไฟฟรีช่วยประชาชน
ดูความก้าวหน้าแล้วก็การปฏิรูปของการรถไฟ
เพราะทุกสิ่งของประเทศไทยมีการพัฒนาตามลำดับ
แต่วันนี้รัฐบาลต้องลงมามอบนโยบายการปฏิบัติมาดูในรายละเอียด

รัฐบาลเนี่ยพยายามรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพื่อตอบสนองความต้องการ วันนี้ถือเป็นความฝันในรอบ หกสิบ ปีของการรถไฟเลยฮะ ถูกนายกก็ยังบอกอีกว่าสิ่งสำคัญคือการสร้างความเข้าใจ หกสิบ ปี

วันนี้เราก็ได้บอกนายกตู่บอกอย่าไปเร็วสูงมันอันตราย มันอันตราย สร้างหลัง นายกทำไมล่ะ เปล่าสร้างสร้างรางไม่ทันเหรอเขียนอะไรเขียน เขียน เดี๋ยวมันชน เอานะ ค่อยเป็นค่อยไป แล้ว มันอันตรายตรงไหนทำไมรถไฟความเร็วสูงอันตรายจริง เฮ้ย นายกบอก เอาสบายสบาย นายกบอกเอาสบาย

มันจะต้องวิ่งไปหนองคลุมหนองคลาย
อันตรายนายกบอก โอ้ยเวลาชนทีมันหนักนะ
คุณเมื่อเห็นเยอรมันเพิ่งชน มีควรจะ ไม่ควรจะมีใช่ไหม แต่เดี๋ยวประเทศเรามีแล้ว
ควรจะมี ประเทศเรามาจากประเทศจีนตัดเข้ามา ฮะ ประเทศไทยเดี๋ยวมันอันตรายเพราะมันจะต้องวิ่งไปหนองคงหนองคายนะฮะเขาบอกโอเค ก็ต้อง แล้วไม่อันตรายเหรอ ไม่อันตรายเหรอ เดี๋ยวก็ต่อกันนะ ไม่เราไม่เราอายุหกสิบอาจจะมี ปรับทัศนคติแล้วคุณเดี๋ยวผมบอก
เขาก็บอกว่าขอให้สร้างความเข้าใจใหม่ต้องช่วยกันรัฐบาลทำเพื่อใคร
วันนี้รัฐบาลทำปรับปรุงทั้งรถไฟเก่า
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็จะหารถไฟใหม่ถือเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น

ดังนั้นจึงเป็นความภูมิใจขององค์กรโดยยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยไม่เคยไปรังแก่ใคร

แต่อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ให้ทั้งลูกจ้างแล้วก็สหภาพร่วมมือกับรัฐบาล
มองถึงผลประโยชน์ของประชาชน
แล้วก็วันข้างหน้าให้มีการพัฒนารถไฟ

เรานึกถึงเมืองนอกออกไหมถูกนะฮะแล้วก็มีน้ำฉีดเพื่อล้างรถไฟ
แล้วก็เป็นยานพานะราคาถูกในระยะยาว
ให้ปรับปรุงซ่วมอย่างเดียวฉันจะกลับไปนั่งอีกโอ้โหกลิ่นซ่วมเขาโอ้โห

จิทัลเกิดปัญหาคือว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าสัมปทานกันใช่ไหมคะ
และค่าอะไรต่างตอนนี้ค่ะใช้มสี่สิบสี่เลยนะคะ
ออกคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติว่า
ให้ผ่อนผันในการจ่ายจากหกงวดเป็นเก้างวด

แล้วก็จำนวนที่ต้องจ่ายก็ลดลง

และค่าโฆษณาก็เท่าเดิมแล้วต้องแบ่งไปอีกสามสิบช่อง
ใช่ไหม เงินเท่าเดิม ใช่ อืมโอ้โหก็คุณก็ลองเม็ดเงินเท่าเดิมแล้วลองไป หารดิ
แล้วตอนเริ่มมันเริ่มยังไงเนี่ยฉันก็งง

คือเดือนพฤษภาคมหน้าจะต้องจ่าย
ตอนนี้ก็ใช้มสี่สิบสี่เลยคือไม่ต้องผ่าน

ก็เป็นวงเงินรวม แปดพันห้าร้อย ล้านเนี่ย
ก็ชำระลดลงมาลดลงมาเรื่อย
เป็นเฉลี่ยออกไปเป็นหกเป็นหกงวดจากสี่
ก็โอเค ก็ดีแล้วพี่เราจะได้ลืมตาอ้าปาก เป็นเก้าไม่ใช่หกเก้าเลย
ซึ่งตอนนี้นะผู้นายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพก็บอกว่า
เป็นเรื่องน่ายินดีที่รัฐบาลเริ่มเข้าใจปัญหาของทีวีดิจิทัล

ช่วยยืดอายุและผ่อนคลายเงื่อนไขด้านการเงินให้แก่ช่องดิจิทัลที่ยังเหลืออยู่

อย่างไรก็ตามไม่ได้การันตีว่าทุกช่องอยู่รอดนะครับ

ก็ยัง ก็ต้องดูกันต่อไปนะ
ช่วงหน้ามาดูวิธีไล่ผีเข้า

ผมไม่เคยเจอผมเคยเจอผีปอบเข้าในรายการ
ที่ไหนวะ

วีดวีดอะ บิวคิตตี้ อ่าโอเคเดี๋ยว
กลับมา อันนี้ฉัน กลับมา

เอาก่อนเลยเหรอเรื่องไล่ผียังใช่ไหม ยังยัง

ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกมีผู้ประกอบการนะฮะ
ซึ่งออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองนะครับ

เขาเนี่ยนะฮะได้มีการไปซื้อนะฮะลิขสิทธิ์นะครับ

สิบกว่าล้านบาท ซื้อลิขสิทธิ์มา ยังไม่
มีผีแล้วเหรอ เอามาจากไหน ก็เห็นหมด เด็ก

หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทางเขาก็เลยออกมาบอกว่า

จะสามารถรับความหวังของคนทำงานได้
เขาเรียกอะไรอะคือตอนนี้มัน ชัดมากเลยเหรอ?

แล้วก็เอาลงเปิดคนเข้ามาดูต่อแล้วก็โหลดกัน
เพื่ออะไรที่ทำอย่างนั้นคนที่เอาไปแปลงไฟล์แล้วทำ

ไหมไม่ได้อะไร อ๋อ เขาตั้งแฟนเพจขึ้นมาทุก
ฉันรักหนังไทยกลุ่มรักหนังไทย

ถ้าเกิดยอดไลค์มาเขาก็สามารถ tie-in ของในเฟซบุ๊กไลฟ์ได้

ถึงเวลาออนแอร์สี่ทุ่มจบสี่ทุ่มครึ่ง
เที่ยงคืนหนูก็ได้ดูในยูทูปแล้ว

อีกหน่อยเนี่ยก็คือปรากฏว่าเขาก็บอกมาเลยนะครับว่า
อีกหน่อยเนี่ยคือฉันก็คงจะแบบไม่ซื้อแล้ว

คุณก็ ขโมยไปลง ทุกคนเจอกันหมดแล้วพี่

ทุกวันนี้หนังไทยโดนมานาน หนังฝรั่งก็โดนหนังไทย

ทางคนที่เสียหายเนี่ยคุณพระดำเขาก็บอกว่า
ซึ่งหลายที่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี

เรื่องของการดาวน์โหลดเพื่อการรับชมอย่างผิดกฎหมาย
ยังคงมีอยู่แล้วก็เข้ามาเรื่อยในแบบที่ไม่สามารถควบคุมได้
ในวันนี้เงินก้อนสุดท้ายในครอบครัวเล็กของดิฉัน

คือเขาเอาเงินมาลงทุนต่อทุนอย่างนี้เนอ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

ต้องใช้คำว่าหนังญี่ปุ่น เอออุทุเลศ หนังโป๊เนี่ยแหละ เป็นสารคดี สาร อนาโตมี
ล็อกห้องไม่ให้เมย์เข้าห้องด้วยว่ะ

วันดีคืนดีก็ให้หมอดูมาบอกว่าให้แยกห้องว่ะ

ไม่มี ไม่มี ไปจ้างหมอดู

แต่ทุกวันนี้เปลี่ยนไปแล้วเพราะมีมายูมายูบุกทุกห้อง

มายูบุกห้องนอนทุกห้องไหม

เคยจะเอาพระให้แล้วก็ร้องกรี๊ด

อย่างนี้หนูก็เอ๊ะทำไมมึงสั่น
หนูก็เห็นทูบจุดทูปตอนเวลาเชิญทูบจิ้ม

ตัวเองเคยเจอกับตัว
ว่าหนูว่าหนูจะหมดตัวเพราะผู้ชายพี่
ไล่เองเอาทูบจี้ค่ะ

เหมือนฉันต้องไปตายแล้วเกิดใหม่อะ

ฉุนฉุนโอ๊ยทำไมทำไมเทพเจ้าออกเร็วจังเลย

หลังจากผู้หญิงรายหนึ่งเนี่ยมีอาการเหมือนผีสิง คนไหน
แล้วก็พูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็มีผู้ชายที่เข้าไปเจรจา
ตัดสินใจนะฮะ
ควักปืน ไหนไหนคุณดูขณะที่ผีเข้าอยู่นี่ คุณดู

นี่นี่ผีเข้าอยู่ใช่ไหมคุณหนุ่ม ถ้าคุณหนุ่มเจออย่างนี้คุณหนุ่มจะทำยังไง
พระแขวน เอาพระแขวนแล้วก็อาจจะทำพิธีนู่นนี่นั่นนะ
แต่ดูผู้ชายคนนี้นะฮะ
ฟังเขาพูดหน่อยสิคุณดำ

เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ยอมออก
เดี๋ยวกูจะทำบุญให้แล้วเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยรู้ไหม มึงจะออกเปล่า เออเดี๋ยวกูจะทำบุญให้ว่างั้น จะออก จะออกหรือเปล่าอ๋อจะออกหรือเปล่ากูจะทำบุญให้

คือคุณคิดออกไหมคือคุยเท่าไหร่ก็คุยไม่รู้เรื่อง

รายการป๊อกป๊อกป๊อกมาทันที

คือโลกออนไลน์เขาก็แชร์คลิปนี้กัน

ถ้าเกิดเวลาผีเข้าเนี่ยเราจะต้องถามว่าคุณมาจากไหน
ต้องการอะไร อยากกินอยากบางคนก็
อยากดื่มเหล้าอยากดูดบุหรี่อยากกินแกงอ่อมอยากอะไรอย่างนี้
นางก็จะแบบ request เรา ใช่บางทีเราเราโอเคจะให้ไม่ยอมออก คนนี้ไม่บอกร้องไห้อย่างเดียว
ช่วยเปิดไลน์หน่อยฉันว่าไลน์ตลอดทั้งรายการมีแต่คนชมว่าหนุ่มกัญชัยหล่อ

ไม่รู้เรียกเขาเรียกว่าแม่ เธออย่าแอป

จริงถ้าเธออยู่กับฉันเยอะไปแล้วจริงๆ

เนาะก็อย่างที่บอกกันแหละ
คุณก็ลองตัดสินใจว่าผีเข้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง
นี่คนปราบผีหรือแก๊งทวงหนี้คะเนี่ย

เขายิงปืนเขาบอกว่าถ้าไม่ไม่ออกจะยิงเนี่ย
คือผีเนี่ยถ้าสมมุติผีไม่ยอมออกเนี่ยกูจะยิง
ปรากฏว่าเขายิงปืนขึ้นปุ๊บเหนียวไกล
บริเวณตรงใกล้ปุ๊บเสียงสนามปุ๊บผีออกเลยค่ะ
คนผีเข้าล้มแล้วผีก็ออก
นี่เป็นวิธีไล่ผีแบบใหม่เนาะ
หลังจากนั้นคนที่ยิงตำรวจจับไปหรือเปล่า ยิงปืนในที่ สาธารณะเปล่า เออ ทำไมมี ปืนเออแต่ ยิงใกล้มากเลยนะ
เธอเป็นยังไงบ้างอะ ก็ถ้าเกิดตามสูตรก็คือต้องมีหางกระเบน อืมอืม เพราะเธอ
จ็บนะ สมัยเธอฝึกเป็นกระเทยใหม่ๆพ่อแม่เธอเอาไปไล่ผี คุณแม่หนูเคยโดนเข้า
โกรธที่ว่าหนูซื้อซุกี้มาแค่ซุกี้มาแล้วก็หนูใส่น้ำจิ้มเยอะไปหน่อยแม่ก็โกรธแล้วก็เอาจานเฟี้ยงหนูก็ทำไมแม่หนูมีกิริยาก้าวร้าวอย่างนี้
หนูก็เอ้าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่านางก็บอกนางก็ไม่ใช่ฉันไม่ใช่แม่เธออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็

เขาหังกันไปไล่ผีได้อันนี้เป็นความเชื่อมมัวดำเข้าไปเที่ยนเด็กเนี่ย
เขาก็ไปเลย ใช่ ใช่ค่ะ อ๋อหางกระเบน อ๋อหางกระเบนไล่ผีได้ อันนี้เป็นความเชื่อ มดดำ เคี่ยนเด็กนะมดดำอะหางกระเบน
เคี่ยนตีให้เห็น ตายนะเธอ ฉันจะไม่ไปเที่ยวกับเธอปีใหม่ถ้าเธอพูดปากเสีย
ตบปาก จองโรงแรมไปแล้ว อ้าว
งานมูลนิธิยุวศิลปินไทยมาฝากกันค่ะไปดูค่ะ
โครงการรางวัลยุวศิลปินไทยจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสอง
ถือเป็นเวทีที่จะช่วยส่งเสริมเยาวชนรุ่นใหม่
ที่มีความสามารถโดดเด่นทางศิลปะ
มีโอกาสก้าวไปสู่เวทีระดับสากล
โดยปีนี้มอบรางวัลผลงานยอดเยี่ยมทั้ง หก สาขา ได้แก่สาขา
ศิลปะสองมิติ ศิลปะสามมิติ ภาพถ่าย ภาพยนตร์ วรรณกรรม และการประพันธ์ดนตรี งานศิลปะไม่ว่าจะเป็นแขนงไหนก็แล้วแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเราเหมือนกันนะครับ
ให้มีเวทีได้เสนอผลงานนะครับที่ที่คิดสร้างสรรค์ขึ้นมา
ที่นำเสนอความงามที่ซ่อนอยู่ในความธรรมดาบอกว่า
ปีนี้เป็นปีแรกที่ส่งผลงานเข้าประกวด
และภูมิใจมากที่ผลงานของตัวเองได้แสดงสู่สายตาสาธารณชน
พร้อมได้รางวัลยอดเยี่ยมประเภทศิลปะสองมิติค่ะ
อยากให้คนที่มองผลงานได้เห็นได้เห็นความงามของความงามและเสน่ห์ของวัตถุรอบตัว
ที่เรามองเห็นกันอยู่ทุกวันแล้วอย่างนี้ครับ
ได้รับรางวัลแล้วก็ภูมิใจมากครับ
ดีใจด้วยแล้วก็ได้ผลงานก็ได้แสดงเพิ่มเติมจากที่เคยแสดงมา
จากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการพิเศษเทิดไทยอัครศิลปิน ร้อยศาสตร์ศิลป์แห่งความภักดี เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า และน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพ ด้านศิลปะในฐานะองค์อัครศิลปิน ผลงานศิลปะและนิทรรศการเทิดพระเกียรติจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
หอศิลป์ถนนเจ้าฟ้ากรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย
หยุดทุกวันจันทร์อังคารและวันนักขัตฤกษ์ค่ะ
ใช่ไหม

ครับคุณพระดำจะถามคุณผู้ชมไหม
ไม่ฉันชมว่าเธอหล่อหรือเปล่าคนเขาชมว่าเธอหล่อฉันแฮปปี้สบายใจ ถาม
ดำถามว่ามดดำจะไปกรีดตาดีไหม
คุณผู้ชมสามารถส่งไลน์เข้ามาได้นะฮะ
ช่วงหน้านะครับใหม่เมินคนเมาส์ชวดเงินแสนเพราะผู้จัดการ

ว่าเป็นข่าวได้ตลอดช่วงหน้ามาดูค่ะว่าชวดจริงหรือเปล่า
สนับสนุนโดย All New Innova Crysta ปลาหมึกแท้เต่าทองอร่อย
เส้นบดเต็มตัว ใช่ ถูกต้อง อ้าวฮั่นลดสถานะไอซ์ ใช่ไหม

คุณดำวางไว้แล้วแกะเลยแล้วก็เข้าปากไปซะ
นี่นะฮะจากคู่เลิฟหวานนะฮะที่ใครเห็นก็อิจฉานะ
สำหรับนักร้องหนุ่มสุดแซ่บนะคุณฮั่นอิสริยะ

กลับได้คำตอบว่าลดสถานะลงแล้วนะครับ

ซึ่งท่านพูดถึงความสัมพันธ์กับคุณไอซ์ในครั้งนี้นะครับบอกว่า

ช่วงนี้ เสียงเขา เสียงเขาเสียงเขาไม่ใหญ่เสียงเขา อีฮันไม่

อีฮันก็สาวไปอย่างนั้น เขาจะพูดไม่ค่อยชัด
ผมแล้วกันนะผมว่าน่าจะมีส่วนของความไม่เข้าใจกัน
ก็ไม่ควรจะแปลงเสียงไปตั้งแต่ต้น ใช่ไหมก็นั่นน่ะสิ

มันอาจจะมีบางอย่างที่ถูกใจกัน

ก็เป็นเรื่องปกติยอมรับนะครับว่า
ใช้คำว่าพี่น้องน่าจะสักเดือนกว่าแล้ว
ยืนยันได้นะครับว่าไม่มีเรื่องของบุคคลที่๓

ไม่ทราบว่าไอซ์ไปทานข้าวกับหนุ่มคนใหม่เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนของเขาก็ได้
หรือถ้าเขามีความสุขดีเราก็ยินดีด้วย

เพราะทุกอย่างมันยังไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง
จากที่เรารู้เนี่ยนะครับน้องเป็นคนยังไงผมก็รู้ดี
กับไอซ์ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ยังคุยกันเหมือนเดิม

ในสิ่งที่ดีเนี่ยก็ยังมีอยู่เก็บเอาไว้เหมือนเดิม
แล้วคือไม่เชื่อว่าน้องเขาไปเจอคนอื่น

เวลาเจอดาราผู้หญิงเนี่ยใครที่แบบว่า

เล่นกับคุณต่อแล้วก็ณเดชน์ยายาด้วย
โหยังไม่ได้ดูเลย

เป็นผู้หญิงที่มีเซ็กแบบมีความเซ็กซี่มีความอะไรอยู่ในตัว

ส่วนเรื่องน้องมะรินะคะแม่โบบอกว่าไม่ได้อัพค่าตัวใดนะคะ

น้องน้องโบก็บอกว่าช่วงนี้เด็กอายุสามสี่ขวบเนี่ยจะ
จะมีอะไรมีความตัวของตัวเองสูง
คับไปทำอะไรไม่ได้ต้องทำตามอารมณ์เขาแล้วมัน
มะลิเนี่ยไม่ดื้อนะคะแต่ว่าจะติดแกล้ง
รู้นะว่าห้ามแต่แกล้งทำไม่รู้ไม่ชี้ยั่วให้โมโห

เพราะว่าน้องโตขึ้นก็ต้องคุยมากขึ้นค่ะเวลามีงานติดต่อมา
ต้องบอกสเต็ปว่ามะลิเป็นอย่างนี้นะคะ
ว่าตอนนี้ขึ้นเวทีอาจจะไม่เต้นแบบตอนที่เขาตัวเล็กแล้วนะคะ
เขาเริ่มรู้เรื่องแล้วเขาจะเขิน
แล้วก็ที่บอกว่าน้องนดงนดลเนี่ยเป็นยังไง
ที่บอกไปเจอแล้วเป็นคู่จิ้นเขาบอกว่าน้องเขาเขินแม่โบ

แล้วเขาจะก่อนกลับเนี่ยพี่บุ๊กมาให้หอมแก้ม
เขาก็เดินมาหอมเขินหอมแก้มนดลนะ

น้องณดลมาหอมมะลิห่วงไหมแรกก็
ไม่ไม่หอมไม่เป็นไร
ไม่ว่าอะไรก็ยังไม่ได้ขึ้นนะเข้าค่าตัวเท่าเดิมเท่าเดิม
ไม่ได้ซีเรียสอะไรรู้แล้วว่าต้องเจอแบบนี้

อยากกินปลาหมึกจังเขาบอกเอาเลยอร่อยจริงเหมือนกันฮะ
อะคุณแองจี้เกี่ยวกับใหม่
มีคนไปเมาส์ว่าเป็นนางเอกชวดเงินแสนเพราะผู้จัดการเรื่องเยอะ
คือคุณนายใหม่เขาบอกอันนี้จริงแล้วมันเจอข่าวจนชินชาไปแล้วล่ะ
สำหรับใหม่ดาวิกาเนี่ยล่าสุดมีข่าวเมาส์
ว่านางเอกคนหนึ่งชวดงานอีเวนต์

ต้องมีสิเมื่อก่อนนางเป็นเจ้าแม่อีเวนต์เนาะ
แต่ตอนนี้ก็บอกว่าอีเวนต์ใหม่เริ่มหายไปเหมือนกัน
เพราะว่าความเรื่องเยอะของผู้จัดการส่วนตัว
หลายคนก็เลยไปโยงว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะว่า

คือเราก็สงสารนะเพราะเขาดูแลใหม่กับใบเฟิร์น

เรื่องที่ถ่ายซีร่งซีรีส์
แล้วก็เรื่องปวดหัวพี่ก้าวมีเยอะแล้ว

ก้าวเครียดไหมล่ะ สบายค่ะ เราผ่าน อะไรกันมาเยอะแล้วถามยายใหม่ นะฮะ ก็อยากให้เขาสบายๆนะเราก็ทำงาน อ๋อนี่ถามพี่ก้าว อืมอ๋อ อ๋ออ๋อ
กันค่อนข้างจะประพฤติตนมากก็สนุกค่ะทำงานต่อไปเรื่องนี้ดูรายละเอียดเราไม่ใช่เราใช่ค่ะใหม่ก็ชิวอยู่แล้วนางไม่เครียด

ก็ชิวอยู่แล้วปีนี้มีข่าวเยอะนะเป็นดาราที่มีข่าวเยอะแล้ว
บอกถ้าใหม่มองตัวเองใน๑๐๒๐ปีข้างหน้า
ก็คงไม่มีข่าวเยอะแบบนี้หรอกค่ะ โจไหมคุณ
แต่มันเป็นเรื่องปกติทำบุญหน่อยไหมเขาบอกทำบุญกับพระในบ้านก่อนค่ะ
นางจะทำบุญกับพระในบ้านนางจะพาพ่อแม่นางไปเที่ยวแล้ว

โอ้โหนี่ผมกำลังดูคลิปที่เขาขับรถไอ้นั่นน่ะ
สามสิบชนสามสิบชนสามสิบคันอะ
เดี๋ยวติดตามที่ไทยรัฐนิวโชว์ฮะเดี๋ยวคงจะมีข่าวนี้กัน
ชนกันแหลกลานที่ถนนเอกมัยท่านผู้ชมค่ะ
น่ากลัวจริงไอ้นี่ต้องโดนจับมันต้อง
เมายาบ้าต้องโดนสักสองสามที
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปก่อนเนาะพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีฮะ
ถ้าเราไม่ยอมหยุดพูดตัดไปได้เลยนะคะ